อันนี้พอดูเรื่องของกู้ชีพกู้ภัยมันเป็นยังไงนะมันเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเหรอ
ทำไมมีการขับมาแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้ไม่อยากพูดเยอะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ก่อนค่ะ
ทั้งกล้องหน้าทั้งกล้องหลังจับภาพได้หมด คุณผู้ชมสองกู้ภัยเนี้ยสองมูลนิธิเนี้ย เขามีเรื่องอะไรกันมาก่อนไหม
เขาเขารีบจะไปช่วยคนหรือหรือยังไงคะ คือถ้าสมมุติเกิดว่ามีความตั้งใจดีว่าจะไปช่วยเหลือคนเจ็บอันนี้เราก็เข้าใจ
แต่เหตุการณ์นี้ทำไมพอมีการช่วยคนเจ็บอยู่แล้วพออีกมูลนิธินึงมาเจอปุ๊บมีการขับปาดหน้าแล้วเหมือนกับเบรกจะให้ชนตูดด้วยไหมจะให้ชนท้ายด้วยไหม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
รถยนต์อะตรงหน้ามสยามทีเนี้ยค่ะตัวกู้ภัยเองก็ต้องเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลถูกไหมแล้วระหว่างทางเนี่ยมีอาสามูลนิธิของหน่วยงานหนึ่งของจุดสน.เพชรเกษมเนี่ยขับมาแล้วมาปาดหน้ารถผมอะ เห็นทั้งกล้องหลังเห็นทั้งกล้องหน้าแบบนี้แล้วพอมาปาดหน้ารถผมเสร็จแล้วปั๊บเบรกใส่อีกจะให้รถผมชนท้าย
วัตถุประสงค์ของเขาคืออะไรเอาคุณลองคิดกันเองละกันสมมตินะถ้าเกิดว่าผมไปชนท้ายเขาจริงๆคนเจ็บที่อยู่ในรถผมจะเป็นยังไง
ใครจะรับผิดชอบทำไมไม่เห็นคิดถึงความปลอดภัยในเรื่องการขับขี่รถเลย
หน่วยงานดูแลหน่อยได้ไหมทีนี้คุณผู้ชมหลังจากเกิดเหตุนะ
ทางฝั่งกู้ภัยที่โดนขับปาดหน้าเขาไม่ยอมนะคะไปแจ้งความที่สนภาษีเจริญค่ะ
แล้วเอาคลิปนี้ให้กับตำรวจด้วย

กรมการขนส่งทางบกจัดการเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
จริงถ้าเกิดว่าเราไปดูจากข้อมูลข่าวนะคุณผู้ชม
ถนนตรงนี้เพชรกะเสมอะ
เคยเกิดปัญหากระทบกระทั่งระหว่างอาสาสองมูลนิธิอยู่
ขณะที่เคยเป็นข่าวยกพวกยิงกันมาแล้วนะ
จำได้ อืมฉันจำได้ จำได้ใช่ไหมแล้วทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลอะ
เรียกทั้งสองกู้ภัยมาตกลงร่วมกันซิ
ว่าเอ๊ะคุณคุณจะมีหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือคนเจ็บยังไง
คุณแบ่งพื้นที่เหรอคุณดูแลแบบไหน
จุดที่ดูแลอยู่แค่ขอบเขตไหน
แต่หลังจากคุยหลังจากเคลียร์กันแล้ว

แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะไม่ได้มีใครเป็นอะไร
จากเหตุการณ์นี้เพิ่มเติมก็ตามแต่เราก็ไม่รู้
วันหน้าเกิดมาเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่อีก
แล้วมันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ระหว่างสองกู้ภัยอีกไหม
อันนี้ฝากนะคะฝากดูแลฝากจัดการด้วยนะคะ
คือถ้าคิดถึงจุดประสงค์หลักเลยว่ามันคือการช่วยคน

ใช่ไงเพราะว่าคนเจ็บอยู่ในรถคันหนึ่งแล้ว
ก็ให้คันนั้นขับไปส่งโรงพยาบาลแค่นี้มันก็จบ นะคะ